ด้านหลังนี้ชาวบ้านเขาบอกไม่ไหวแล้วนะ
คนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาบึ้มมาระเบิดใส่
แล้วคือมันทำทั้งกลางวันทำทั้งกลางคืน
จากปีที่แล้วจนถึงปีนี้หกรอบแล้วนะ
วันดีคืนดีเอาก้อนอิดปักปลาเข้าบ้าน
คุณตำรวจคุณตำรวจมาจับไอ้คนนี้ไปที

ตำรวจบอกอย่างนี้ ทำไมอะ
มาอย่างนี้เลยเหรอ มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า

แล้วเอาให้เห็นทั้งกลางวันกลางคืนเห็นป่ะ
คือมันไม่ใช่แบบลูกเดียวอะจนกล้องวงจรปิดสั่นสายไฟแบบโหสั่นเลยอะ
ไอ้ล็อตนี้ไอ้ล็อตนี้เยอะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
แล้วถ้าเกิดบ้านคุณผู้ชมคือบ้านหลังนี้ ทำไงอะ โอ้โห
ต้องเจอกับสภาพแบบนี้ตั้งแต่ปี หกห้า จนถึงตอนนี้เจอมา หก ครั้งแล้วอะ

มันไม่ไหวไหมถ้าเกิดว่ามาขนาดนี้มีเรื่องอะไรกันเหรอ
ทะเลาะอะไรกันเหรอแค้นอะไรกันหนักมากใช่ไหม

นี่ไงแต่ดอมคือทุกคนก็ไม่ได้สามารถจะย้ายบ้านได้ตลอด
ก็จริงอันนี้เขาบอกว่าเขาก็เดือดร้อน
อย่างเหตุการณ์ที่เอาให้ดูเมื่อกี้เนี่ยเกิด ยี่สิบเจ็ด กันยานะคะ
เพิ่งเกิดขึ้นเลยนี่เมื่อสามวันที่แล้ว
แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นบอกว่าเกิดหลายครั้งแล้ว

จนเมื่อวานนะนักข่าวก็เลยไปที่บ้านนี้
บ้านอยู่ในซอยจุทรางกูลเก้าอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ไปเจอกับพี่เจ้าของบ้านพี่ธนกนกค่ะ

เอามาให้ดูร่องรอยที่หลงเหลืออยู่เศษซากต่างที่เขาปลาเข้ามา
ขวดแก้วขวดเบียร์ก้อนอิดระเบิด
นี่ค่ะไปแจ้งความด้วยนะ
พี่ไปแจ้งความมาหกครั้งแล้วน้อง
บ้านพี่น่ะโดนครั้งแรกเลยเมื่อตอนธันวาหกสี่
ตอนนั้นพี่ไม่รู้หรอกว่าใครทำพี่ก็แจ้งความไว้ก่อน
หลังจากนั้นนี่ เห็นกล้องใช่ไหม พี่กลับมาพี่ติดกล้องเลยน้อง นี่มีกล้องมาเลย

เฮ้ยผู้ชายคนนี้เขามาปลาของใส่บ้านพี่

เมื่อกี้ที่พี่บอกไป ยี่สิบเจ็ด กันยานี่ หก ครั้งแล้วนะ
ไม่ได้หกครั้งเนี่ยที่ไปแจ้งเนี่ยมันไม่มีคืบหน้าคืบหลังเลยเหรอ?
คือเอาหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความเอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความแล้ว

แล้วทีนี้รู้แล้วด้วยนะว่าคนที่ปลาระเบิดน่ะคือใคร

สิบสองปี นี่พี่ก็เอาใบแจ้งความมาให้ดู
ออกไปโรงพักไปแจ้งความเราก็บอกว่าเออคุณตำรวจนั้นโอ้ยยากยากยาก
เขาก็บอกแบบนี้เขาคั่งยาเขาบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเขาหรอก
แต่ว่าเขาหลอนเขาแบบเหมือนเป็นคนหูแว่ว
เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่ายากยากยาก อย่างนี้ต้องมีตำรวจให้ทำอะไรได้บ้างอะคะอืม
เออ เออไม่จับคนร้ายให้กับชาวบ้านที่เขาเดือดร้อน เพื่ออะไร แล้วจะมีไว้ไว้ทำ
ทำอะไร เออเนี่ยอยากรู้แต่ทีเนี้ยก็ต้องฟังทางฝั่งตำรวจเขาด้วยไง
ถูกไหมว่าตำรวจเขาให้เหตุผลว่ายังไงเพราะนักข่าวก็ลงพื้นที่
ไปคุยกับตำรวจที่สพเมืองมหาสารคามเขาบอกอ๋อตอนนี้
ประสานกับสพกุชินารายแล้วนะให้ช่วยตามตัวกุชินารายที่กาลสิน
เพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนกาลสินใช่ไหมอยู่อำเภอกุชินาราย
ให้ตามตัวหน่อยนายวชิรยาคนนี้เพราะว่ามีข้อมูลว่าเขาหลังจากก่อเหตุแล้วอะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกบดานที่บ้านพักเขาห่างจากจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
เกือบร้อยกิโลเหมือนกันนะคะแล้วตอนนี้ก็รู้เบาะแสแล้ว
คาดว่าวันนี้วันนี้นั่นแหละ อาจจะจับตัวได้
ยากก็ต้องทำนะคุณตำรวจนะเพื่อให้ชาวบ้านเขาได้นอนแบบหลับหน่อย
ไม่ใช่กลางค่ำกลางคืนก็ต้องมาหวาดภาวะกับเสียงบึ้มแบบนี้
แล้วต้องไปดูด้วยว่าสรุปคือคนที่มาก่อเหตุกับบ้านหลังนี้
เขามีเรื่องหมางเขามีเรื่องแค้นอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
อันนี้อยากรู้คือคือถ้าจะปลาผิดบ้านมันคงไม่ปลาผิดหกครั้งหรอกมั้ง
ใช่ ใช่ แล้วปาตั้งแต่ปีหกสี่ใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวต้องไปดูไงว่านอกจากบ้านหลังนี้แล้วเขาไปก่อเหตุกับบ้านหลังอื่นด้วยหรือเปล่า
คลั่งยาแล้วมาปลาระเบิดอย่างนี้เฉย
หรือเขามีปมอะไรกับบ้านหลังนี้กันแน่นะคะ